คุณผู้ชมคะปัญหาความรุนแรงในครอบครัวเกิดขึ้นแล้วก็เป็นข่าวอยู่บ่อยนะคะ
เหตุการณ์นี้เป็นเรื่องระหว่างสามีภรรยาค่ะ
คุณผู้ชมลองช่วยพิเคราะห์ดูเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานที่ราชบุรี
คือภรรยาบอกว่าจับได้ว่าสามีคุยกับผู้หญิงคนอื่น
จับได้แล้วจับได้อีกคุยแล้วเคลียร์แล้วก็ยังคุยกันอยู่
แล้วก็จังหวะเมื่อวานนี้เคลียร์กับสามี

กำลังเคลียร์กันอยู่อ้าวผู้หญิงส่งข้อความเข้าโทรศัพท์มือถือของสามี
ภรรยาบอกไม่ไหวแล้วคว้าปืนยิงสามีตายเลยนะคะ
ภรรยาก็ไม่ได้หนีไปไหนนะคะยืนรอมอบตัวกับตำรวจ
แล้วก็ยอมรับว่ายิงสามีตายจริง
ช่วงเย็นเมื่อวานค่ะตำรวจสพเมืองราชบุรีได้รับแจ้งนะคะ
ว่ามีคนถูกยิงตายในบ้านเลขที่ หนึ่งเจ็ดหกทับเก้า หมู่ สิบสอง ตำบลเจดีหัก อำเภอเมืองราชบุรี
บ้านหลังนี้หน้าบ้านเขาเปิดเป็นร้านขายของชำนะคะ
ในห้องนอนค่ะพบศพนายชอบเกิดสุริยงอายุหกสิบ
สภาพศพนอนหงายไม่ใส่เสื้อนุ่งผ้าขาวม้าผืนเดียวค่ะ
ที่บริเวณด้านข้างฝั่งขวาตั้งแต่หัวไหล่จนถึงเอวเนี่ยนะคะ
มีร่องรอยถูกยิงหกนัดค่ะคุณผู้ชม
ภรรยาค่ะนางรัตนาวันเกิดสุริยงอายุสี่สิบ
ไม่ได้หนีไปไหนยืนถือปืนที่ใช้ก่อเหตุนะคะ
เป็นปืนเก้ามมรอมอบตัวกับตำรวจแล้วก็ยอมรับ
นี่ปืนกระบอกนี้นะคะยอมรับว่าเธอยิงสามีจริง
เพราะจับได้ว่าสามีแอบไปมีกิ๊กจับได้แล้วจับได้เล่า
ครั้งนี้ก็มาจับได้อีกแค้นสะสมยิงเลยค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ตั้งข้อหานางรัตนาวันฆ่าผู้อื่นนะคะ
ก็นำตัวไปดำเนินคดีนะคะ วันนี้ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุ
นี่นะคะก็คือนางรัตนาวันผู้ก่อเหตุเนี่ยค่ะ ที่ห้องนอนของบ้านนะคะ
บ้านหลังนี้นะคะยังมีคราบเลือดติดอยู่เต็มเลยนะคะ
สามีพระยาคู่นี้เขามีลูกด้วยกันนะคะเป็นลูกสาวอายุสิบเจ็ดค่ะ
เขาบอกว่าวันเกิดเหตุช่วงประมาณสี่โมงเย็นเมื่อวานนี้
ลูกสาวเนี่ยก็นอนอยู่ในห้อง พ่อกลับมาจากทำงานนะคะ
ก็เดินเข้าไปในห้องแม่ก็เดินตามเข้าไปแล้วก็ไปนั่งอยู่ที่เก้าอี้ปลายเตียง
แม่ก็ไล่ลูกสาวอะค่ะบอกว่าออกไปจากห้องก่อนขอคุยกับพ่อหน่อย
เหมือนกับพ่อแม่จะเคลียร์ปัญหาหัวใจกันลูกสาวก็เดินออกไป
พ่อก็เปลี่ยนเสื้อผ้าเอามือถือวางเอาไว้บนเตียง
จังหวะที่พ่อกับแม่กำลังเคลียร์กันสัญญาณเตือนว่ามีข้อความส่งมา
เพราะว่าเป็นผู้หญิงส่งข้อความมาจากที่จะเคลียร์กัน
กลายเป็นทะเลาะกันทะเลาะกันอยู่ประมาณสักสิบนาที
อันนี้ลูกสาวบอกนะคะแล้วก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหลายนัดมาก
ลูกสาววิ่งมาดู เห็นว่าแม่ยิงพ่อตายคาเตียงค่ะ
ลูกสาวบอกว่า ยอมรับว่าพ่อเจ้าชู้จริงลูกสาวก็รู้นะว่าพ่อเจ้าชู้มาก
แม่ก็มาระบายให้ลูกสาวฟังเป็นประจำว่าแม่ทุกข์ใจจริงกับเรื่องที่พ่อมีผู้หญิงคนอื่น
จับได้ทีไรก็ทะเลาะกันพ่อก็ทำร้ายร่างกายแม่ด้วย
ลูกสาวบอกว่าคือหลังจากที่พ่อเนี่ยเริ่มมีโทรศัพท์มือถือแบบสมาร์ทโฟน
พ่อก็พยายามให้ลูกสาวเนี่ยสอนพ่อเล่นเฟซบุ๊ก
พ่อมาถามตลอดว่าเล่นเฟซบุ๊กยังไงลูกทำยังไงบ้าง
พอพ่อเล่นเฟซบุ๊กเป็น ก็ไป add เพื่อนลูกค่ะไป add friend เพื่อนลูก
แล้วก็ไปทักผู้หญิงคนนั้นคนนี้ในเฟซบุ๊กตลอด
ลูกสาวเล่าให้ฟังเองเลยนะคะบอกว่าล่าสุดเนี่ยพ่อไปเจอกับผู้หญิงคนหนึ่งอายุประมาณห้าสิบกว่า
เป็นชาวอำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรีผู้หญิงคนนี้ก็เคยมีครอบครัวมาก่อน
ผู้หญิงคนนี้ก็รู้ว่าพ่อมีครอบครัวแล้วแต่ก็ไปคุยกันรู้จักกันทักกันผ่านเฟซบุ๊ก
เมื่อวันอาทิตย์จับได้ว่าพ่อนัดผู้หญิงคนนี้ไปเจอที่งานบุญกระถิ่นที่จังหวัดกาญจนบุรี
แม่รู้แม่โมโหก็นำมาซึ่งการเคลียร์กันแต่กลายเป็นว่าจังหวะเคลียร์กัน
มีผู้หญิงส่งข้อความมาเข้ามือถือพ่อพอดีแม่ก็เลยโมโหยิงใส่พ่อเลยค่ะ
ก็คิดว่าต้องไปอะไรกันแล้วอย่างเงี้ย ใช่ เหมือนแบบหยามเขาอะ คือ อยู่ด้วยกันมายี่สิบปีมันไม่มี

ก็มีลูกเลี้ยงของผู้ตายนะครับ อายุยี่สิบสี่นะครับ
บอกว่าผู้ตายเนี่ยถึงจะไม่ใช่ พ่อแท้
แต่ก็นับถือเหมือนพ่อนะครับเพราะว่าเลี้ยงเขามาตั้งแต่
เริ่มคบกับแม่แต่ว่าแม่ก็เป็นทุกข์ใจมาตลอดนะฮะ
เพราะว่า ผู้ตายเนี่ยเขาก็จะลักษณะเหมือนกับ

ก็คือจะเจ้าชู้อะไรอย่างนี้นะครับ
ล่าสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเธอกับแม่แล้วก็น้องสาวไปไหว้พระ

แล้วอยู่แม่ก็พูดขึ้นมาว่าถ้าแม่ไม่อยู่แล้ว

จะไปคิดสั้นฆ่าตัวตายอะไรหรือเปล่า
เพราะว่าคงเหนื่อยกับเรื่องความเจ้าชู้ของพ่อหรือเปล่า
สุดท้ายไม่คิดว่าแม่จะมาก่อเหตุฆ่าพ่อเลี้ยง
แต่สุดท้ายส่วนตัวก็เข้าใจว่าแม่เนี่ยคงทุกข์ใจมามากพอ

ตอนเกิดเหตุพอได้ยินเสียงปืนเขารีบวิ่งไปในห้อง
แล้วก็รีบคว้าปืนออกมาจากมือแม่เพราะขณะที่เข้าไปเนี่ย
ตอนนั้นแม่เนี่ยยิงกระหน่ำแบบยิงไม่ยั้งเลย
แต่แม่ก็จะมาเล่าให้ฟังบ่อยว่า พ่อมีคนอื่นอย่างนี้เขาก็จะร้องไห้ให้ฟังครับ
ล่าสุดเพิ่งจะไปวัดที่บ้านเกิดมาอย่างนี้
ก็เหมือนแม่ก็พูดในแล้วว่าเขาไม่อยู่ก็ดูแลด้วยอะไรอย่างนี้
ตอนแรกคิดว่าแม่จะฆ่าตัวตายด้วยซ้ำแต่ไม่คิดว่ามันจะเป็นเรื่องนี้เขาเหมือน
เขาเหมือนรู้ไว้ตั้งแต่วันศุกร์แล้วครับว่าพ่อจะไปหาคนอื่นอย่างนี้
เขาก็เลยถามวันอาทิตย์เขาคงคิดไว้แล้วล่ะเขาว่ายังไง
เขาคงสงสารเขาด้วยครับเพราะว่าเขาก็เดินไม่ค่อยไอ้นี่แล้ว

เพื่อนบ้านที่เราได้สอบถามนะครับเขาบอกว่าเขาก็ไม่คิดว่า ฝ่ายของนางรัตนาวันเนี่ยจะลงมือฆ่าสามีได้นะฮะ ค่ะ
แต่เชื่อว่าคงจะทุกข์มากเกี่ยวกับเรื่องของความเจ้าชู้ของสามีอะไรประมาณอย่างนี้นะครับ
เขาว่าถ้ามีลูกผู้หญิงคนคงมัดใจแฟนเขาได้
ก็เลยปล่อยไม่รู้ผู้หญิงเนี่ยที่รู้มาตั้งนานนะ

ตำรวจตั้งข้อหานางรัตนาวันข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
นำตัวฝักขังที่ศาลจังหวัดราชบุรีช่วงบ่ายวันนี้นะคะ
ส่วนศพของฝ่ายชายเนี่ยก็จะมีลูกชายอะค่ะ
ที่เป็นลูกชายกับอดีตภรรยานะก็จะเป็นคนจัดการดำเนินการเรื่องงานศพนะคะ